แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะวันที่แปดเดือนแปดเลขสวยใช่ไหมคะ
วงการบันเทิงก็เลยได้ต้อนรับนะคะว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงค่ะ

หลายคนต้องปาดน้ำตาค่ะหนึ่งในนั้นก็คือฉันนะคะ

เขาหนีไปออกเรือนเรียบร้อยแล้วอย่างที่เชอรี่บอกไปภาพนี้

คุกเข่าขอแต่งงานกลางฝนไปเลย
อร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวดีไซเนอร์คุณนัทนิชาแต่งงานค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นดิฉันยอมเปียกค่ะเปียกไปเลย
สายฝนค่ะหวานช้ำสุดนะคะบรรยากาศในการดูซีรีส์เกาหลีนะคะ

คือเมื่อวานนี้จริงนะคะเป็นงานวันเกิดของฝ่ายหญิงนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ปีนี้นะคะก็นี่แหละค่ะเป็นโมเมนต์สุดประทับใจ

ดีฝนตกแต่ลูกออกมาดีเนี่ย
ใช่แล้วก็ล่าสุดเขาลงแคปชั่นหวานมากแบบว่า
เห็นคุณอันดาเขาบอกว่าแบบเขาไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขา
จนท้ายที่สุดแล้วเขาได้มาเจอคุณคนนี้
จริงนะคะแล้วก็เรียกคุณนัทว่าเป็นน้องลิงเป็นรูปมังกี้น่ารักมากเลย